ตอนนั้นเนี่ยไอจะรู้จักกับน้องคนหนึ่งนามนามแฝงว่าน้องเอแล้วกันนะคะ อ่า
น้องเอเนี่ยเป็นน้องที่สนิทกันแล้วเขาก็ได้มีความสนิทกับเอ่อ
น้องไอซ์ซึ่งน้องไอซ์เนี่ยจะเป็นจะเป็นคนที่อยู่ฝั่งเดียวกับทางอภิรักษ์
ก็คือเป็นทีมงานหนึ่งในทีมงาน ของอภิรักษ์โกธิ
ใช่ค่ะของอภิรักษ์ซึ่งเขาก็จะค่อนข้างใกล้ตัว
แล้วเหมือนกับว่าพอเขาใกล้ตัวเราก็เลยเชื่อว่าอ่าโอเค
ก็เราก็คงจะไม่ได้ไกลถ้าเกิดมีอะไรใช่ไหมคะผิดพลาด
ก็น่าจะเป็นคนที่ใกล้ตัวแหละ แต่ไอรู้จักอภิรักษ์โดยตรงไหม
ไม่รู้จักค่ะ ไม่เคยเจอค่ะ เคยเจอไหม แต่ว่าอ่ารู้จักเพื่อน
ใช่รู้จักกลุ่มเพื่อนที่แบบมันต่อต่อกันมาแต่ว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างใกล้
เพราะว่าเป็นกลุ่มที่ติดกับทีมงานเขาแล้วกันใช้คำนี้
เอาแสดงว่าถ้าแม้จะไม่รู้จักโดยตรงแต่ก็คงจะได้เคยได้ยิน
ได้ยินค่ะได้ยินได้ยินถึงถึงความน่าเชื่อถือในหลายเรื่อง
ต้องบอกก่อนว่าความน่าจะถือเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะคะ
ถึงทำให้ประชาชนหลายคนลงมาเล่นกัน ช่วงนั้นประมาณปีอะไร
ประมาณปีหกหนึ่งหกสองค่ะ ถึง หกหนึ่ง ถึงหกสอง
ที่ไอเข้ามาที่ไอเข้ามาลองลองเล่นดูนะคะ
ก็จะประมาณปีประมาณ ปีหกหนึ่งหกสองนี่แหละ
เป็นช่วงที่ Forex สามดี Forex ทรีดี เนี่ย
โอ้โหกำลังแบบคนกำลังพูดถึงเยอะชื่อเสียงต่างนานา
เยอะไปหมด ก็เลยตัดสินใจว่า ใช่ค่ะ ก็ก็คือลองลองเล่นดู
เพราะเรามองว่าก็น่าจะน่าเชื่อถือแล้วเขาก็มีโคกับแบงค์ชาติหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็จะมีข้อมูลที่น่าจะถือแล้วอย่างหนึ่งเนี่ย
เขาค่อนข้างที่ทำ ซี เอส อาร์ ด้วยก็คือจะมีการไปทำการกุศลด้วย
แล้วก็อาจจะอยู่ในกลุ่มคนที่เรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวเรา
แล้วก็อาจจะมีคนมีชื่อเสียงหลายคนคือก็เล่นด้วยอะไรอย่างนี้
มันก็เลยสร้างความเชื่อมั่นไปกันใหญ่
แล้วก็ตัวเลขก็ค่อนข้างดีด้วยอันนี้ตัวเลขดีด้วยใช่
ซึ่งก็จะมีทั้ง rate ตั้งแต่ หกเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นขึ้นอยู่กับ ปันผลใช่ ใช่ต่อ ปันผล ต่อเดือน

อยู่ใกล้กับทีมงานเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองอย่างนั้นตอนแรก
คือคงคงไม่ผิดไม่พลาดหรือไม่ไม่โดนโกงอะไรหรอก
ก็คงจะถึงตัวเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ขนาดคนนี้เขาสนิทกับอภิรักษ์เลยเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ไหมคงจะไม่มีอะไรผิดพลาดกับเราหรอก
ก็เลยลงเงินไปค่ะก้อนแรกเท่าไหร่ก้อนแรกประมาณหลักแสนค่ะ
น่าจะประมาณไม่ไม่ถึงห้าแสน ไม่ถึงห้าแสนรอบแรกประมาณไม่ถึงห้าแสน
เพราะว่าลองดูก่อนได้กลับมาได้กลับมาตลอด ในระบบก็คือเงินอะ ได้มาใน
คือจะโอนเข้าบัญชีตรงของเราเพราะว่าจะมีชื่อเรา
เหมือนกับที่เขาเป็นข่าวในในตอนนี้กันไหมที่ว่าเขาเป็นอะไรนะ
Up ไลน์ downline คือชื่อ ชื่อของน้องอายก็อยู่แบบนั้นเลย ใช่ upline downline ใช่
คิดว่าอยู่แบบนั้นค่ะเพราะไอให้น้องเอเป็นคนไอจะโลเทคนิดนึงเนาะ
ก็จะไม่ได้ทำเองก็จะมีน้องเอทำให้แล้วก็เงินก็คือจะเข้า
ซึ่งก็เหมือนเล่นด้วยกันแต่ว่าต่อจากเขาอีกทีนึง
แต่ว่าน้องที่ชื่อเอเนี่ยเขาจะเป็นคนดำเนินการให้

ประมาณไม่เกินนั้นนะคะน่าจะเข้าน่าจะน่าจะลงเพิ่มเรื่อย
มันก็จะมีจังหวะที่แบบมันสะดุดแล้วเรากำลังจะเพิ่ม

มันก็จะมีเอ๊ะหนึ่งเอ๊ะสองไปเรื่อย
คือครั้งแรกที่ลงไปเนี่ยประมาณไม่เกินห้าแสน

ทุกเดือนยอดยอดปันผลประมาณเท่าไหร่
คือพอลงไปห้าแสนปุ๊บ

ซึ่งก็ปันผลจากยอดห้าแสนนั่นแหละ

เอาเราก็แบบเฮ้ยมันเข้ามานี่อ่ามันเข้ามาพอมันเข้ามาเราก็เพิ่มอีก
ใช่ค่ะเราก็เพิ่มอีกเพิ่มอีกจนไปถึงสองล้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มหยุดแล้ว สองล้านเริ่มไม่มาแล้ว
เริ่มหยุดแล้วค่ะในเวลากี่เดือน ที่หยุดไปเหรอคะ
ที่ว่าพอพอมาถึงสองล้านเนี่ยไอ้ว่าช่วงที่เราเอ๊ะมากมากมันก็จะประมาณ
ไอจำรายละเอียดไม่ได้ มากนะคะน่าจะประมาณสักช่วงสักสองสามเดือนนั้นนะคะ อืม
ไอก็ค่ะ ใช่ค่ะ หมายถึง สองสามเดือนเองเหรอ จากจากห้าแสนไปเป็นสองล้านแล้วเริ่มเอะ อ๋อ
ไอน่าจะเล่นประมาณเกือบปี เกือบปีเป็นหลายเดือนอยู่ค่ะ อ๋อเกือบปี
ถึงมีการเชื่อใจถึงขั้นแบบลงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลายเป็นตอนนั้นอะ
คนรอบตัวไอเล่นหมดแล้วแต่ไม่รู้เขาอยู่สายไหนใช่
คือคนรอบตัวไปเจอใครถามใครนี่เขาเขาก็ใช่แต่ว่า
เล็กสามดีฟอเล็กสามดีกันหมดเลย ใช่แต่แค่เขาเขาบางคนเขาก็พูด
บางคนเขาก็ไม่พูดไงคะอย่างไอจะอยู่ในกลุ่มที่ไอไม่พูดไงคะ

รอบตัวเรา น้องอายเป็นดาราเนี่ย มีก็แบบ

เพื่อน ก็ค่ะก็จะมีเพื่อนเพื่อนหลายหลายกลุ่มค่ะ

คุณแม่เพื่อนอะไรอย่างนี้เขาก็เล่นกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอไปสองล้านปุ๊บเงินที่เราอยู่ในนั้นสองล้านนะ

ปันผลประมาณเท่าไหร่ที่กลับคืนมา
ก็ถ้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสองแสน

บางเดือนก็จะดอบลงมาหน่อยแต่บางเดือนก็เกินสิบอะไรอย่างนี้

คือพอก็บอกว่านี่มันเป็นการเทรดจริงมันเลยไม่นิ่ง
เขาบอกเป็นการเทรดจริงนะเงินเลยไม่นิ่ง
เอาเป็นว่าประมาณหนึ่งปีเงินที่อยู่ในในพอร์ตตรงนั้นเนี่ยค่ะ
ล้านค่ะหยุดแล้วเขาเริ่มหยุดแล้วเริ่ม

เขาก็บอกว่ามันขัดข้องค่ะระบบขัดข้อง

โพสต์เฟซบุ๊คเพื่อถามตั้งคำถาม

มีใครเล่น ฟอเร็กซ์ อยู่หรือเปล่า อืม

ก็ทักเข้ามาหลายคนอ้าวเล่นเหมือนกันเหรอ

แต่คนที่เขาไม่เจอปัญหาในวันนั้นก็มีเยอะมาก
ก็คือคนที่ยังอยู่ในฝั่งที่ยังเชื่อมั่นอยู่เพราะยังได้ตังค์อยู่อย่างนี้ก็มีเยอะค่ะ
ซึ่งตอนนั้นไอก็เลยได้รู้ว่าทนายรณรงค์กำลังรวบรวมข้อมูลนี้
ก็เลยมาร่วมกับท่านนะคะร่วมกับทนายรณรงค์
แสดงว่าพอสองสามเดือนที่เงินปันผลไม่มาแล้วเนี่ย ค่ะ อายเริ่มรู้ตัวแล้ว
เพราะมันเป็นเรื่องหลังน่าจะเป็นช่วงที่อายลงสอสอเพิ่งเสร็จ
ยังมีผู้ติดตามที่เป็นกลุ่มประชาชนอยู่
ตอนนั้นปีหกสองไปลงเลือกตั้งสส เขตแปดที่กรุงเทพ ใช่ไหมอ่าหลังจากที่เล่นละครอยู่ใช่ ไหมสงครามนางงาม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ งสามสิบสอง